ตัวมาดูแลแต่ทั้งนี้ก็ยืนยันว่ายังไม่มีการอัพค่าตัวเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ยังเรียกเงินเท่าเดิมเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใครสนใจอยากจะจ้างก็จ้างกันได้นะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้น้อยใจนะที่งานอีเวนต์ไม่ได้เยอะเหมือนนักแสดงคนอื่นด้วย
เวลาไปไหนก็มีคนขอถ่ายรูปเยอะขึ้น
มีคนเรียกพระเพศพระเพศมีคนเรียกอเจ้าอะไรอย่างนี้
คือทุกคนเขาก็ไปอีเวนต์กันเยอะมากนะครับ

ก็แบบก็เป็นอย่างนี้ครับเหมือนเดิม
ตอนนี้มีผู้จัดการแล้วครับแต่ก่อนไม่มีครับ
คือบางทีเราไปเราก็แบบก็ไปคนเดียวอย่างนี้
มันไม่มีคนไปดูแล้วบางทีก็เดี๋ยวด่าผมแบบ
หาเพื่อนดีกว่าหา partner สักคนดีกว่าอะไรอย่างนี้แค่นั้นเองครับ
ผมชินแล้วผมเป็นคนที่แบบไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่ในจุดตรงนี้มาตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกนึกออกไหมครับ
ก็เลยแบบใช่ใช่คือแล้วให้ผมไปร้องเพลง
ผมก็ไม่ใช่นักร้องอีกผมก็เขินอีกเพราะด้วยความที่ตัวเองเป็นนักดนตรี
ไม่ครับค่าตัวผมก็ปกติรู้สึกดีครับจริงนะ
ผมไม่ได้รู้สึกน้อยใจหรือว่าอะไรครับมันรู้สึกดีมากกว่าที่แบบ
ในที่สุดวันหนึ่งไอ้สิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ยมันแบบมันมีคนเห็นไง
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าน้อยใจอะไรที่งานจะน้อยอีเวนต์จะไม่มีอะไรอย่างนี้ก็เฉยครับ
จริงแล้วมันแล้วแต่ความถนัดของคนแหละใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้คนก็จำพี่บิ๊กได้ในบทบาทของพระเพศราชา
อย่างเพื่อนดิฉันคนนี้ก็ทักเขาว่าพระเพศราชคือ
พอเจอปุ๊บมันแบบภาพพระเพศราชามันเข้ามาในหัวปั๊บ
ที่เข้าถึงบทบาทการแสดงได้เป็นอย่างดี
ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยรู้สึกอินไปด้วยนะ
ถูกต้องแล้วก็เลยได้รับกระแสนิยมนะเป็นผลพวงจากละครเรื่องนี้ที่มันแบบเปรี้ยงจริง

ว่าพี่บิ๊กเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกวง

แต่ยังแจ๋วอยู่เลยยังเป๊ะอยู่เลย

Soul After Six นะ อ๋อเหรอ ใช่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ